ก็มีการร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับ
เป็นการจัดพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล

ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยภรรยานะครับได้นำคณะรัฐมนตรีพร้อมกับคู่สมรส
ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์สิบรูป
จากวัดพระอารามหลวงนะครับในกรุงเทพมหานคร
ครับ สิบ วัดที่ตึกสันติมัยตรี
เนื่องจากในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสตมวานครบหนึ่งร้อยวัน
เสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

นายกรัฐมนตรีจะเข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท

ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสตมวาน
พระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังครับ
เช่นเดียวกับรัฐสภาก็จัดพิธี
บำเพ็ญพระราชกุศลสตมวานหนึ่งร้อยวัน
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
โดยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสัตมวาน
ซึ่งสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ร่วมกับสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.

ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในโอกาสหนึ่งร้อยวันแห่งการสวรรคต
โดยสมาชิกสนช สปท และข้าราชการรัฐสภา
ได้ตั้งจิตยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ

ประหลัดกระทรวงกลาโหมและผู้นำเหล่าทัพ
นำข้าราชการบำเพ็ญกุศลสตมวาน
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในโอกาส หนึ่งร้อย วันแห่งการเสด็จสวรรคตครับ

นำโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ร่วมกันตักบาทอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยเก้ารูป
จากวัดเทพศิรินทราวาสและวัดหงรัตนาราม
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสตมวานหนึ่งร้อยวัน
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขณะที่โรงพยาบาลตำรวจก็ยังจัดทำ สิบ โครงการ หนึ่ง ล้านดวงใจ รักสุขภาพตำรวจและประชาชน
โดยบริการตรวจสุขภาพและทำทันตรกรรมฟรีด้วยค่ะ

ร่วมพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบแปดรูป
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครบ หนึ่งร้อย วัน
จากนั้นได้ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่จิตอาสาหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชน
และบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
โดยทำความสะอาดพื้นถนนและทางเท้า

ทำความสะอาดตะแกรงช่องระบายน้ำ
รวมไปถึงล้างทำความสะอาดถังขยะรั้ววัสดุอุปกรณ์ป้ายต่าง
และบำรุงรักษาต้นไม้ทำความสะอาดเต็นต์ประกอบอาหาร
จากนี้ได้ตรวจสอบความปลอดภัยของระบบไฟฟ้าท่อประปา
ความพร้อมของกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบ
เพื่อคืนความสะอาดให้กับท้องสนามหลวง
และเป็นการทำความดีเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ